สนับสนุนโดยดีนี่ผลิตภัณฑ์ล้างขวดนมเด็กยอดขายอันดับหนึ่ง
คราบอย่างอ่อนโยนมาตรฐานฟู้ดเกรด สวัสดีครับ ข้าวใส่ไข่ ให้เยอะครับผม สด ใหม่
เอาละฮะพิธีกรวันนี้ขอต้อนรับคุณสู่นี่
คุณผัดไทยเป็นยังไงช่วงโควิดที่ผ่านมาทำอะไรฮะ

เราก็ต้องให้ความร่วมมือกับทางการ
จากคอนโดก็ข้ามไปซุปเปอร์กินข้าวเสร็จก็เข้าบ้าน
ไปซุปเปอร์ไม่ใส่หน้ากากเขาก็ไม่ให้เข้าเขาไล่ออกมา
กลับบ้านไปเอาหน้ากากมาใหม่ กฎระเบียบ โอเคก็ต้องทำตามกฎ
เอาละแต่แน่นอนว่าไทยรัฐทีวีของเรา

ซึ่งถือว่าเป็นคดีที่แบบว่าวันนี้ครบหกสิบวันแล้วนะฮะ
วันถึงว่าหกสิบวันตัวละครเพิ่มขึ้นมาเรื่อย
วันนี้คนไปพูดถึงพี่สาวน้องชมพู่ขึ้นมาอีกแล้ว
เมื่อวานนี้เป็นพ่อเป็นแม่
แล้วก็มีลุงพลเนี่ยพูดกันมานานแล้ว
แล้วก็มีคนมาพูดถึงน้า
วันนี้ทัวร์เนี่ยไปลงที่น้าชายของน้องชมพู่
เขาบอกมันมีพฤติกรรมแปลกที่โพสต์ถึงชมพู่แบบรัว
บอกรออีกไม่นานนะจะจัดให้
พ่อแม่ก็ถูกถล่มหนักพอสมควรแปลกไหมแปลก

ถูกต้องไหมฮะถูกลุงพลถ้านับจริงก็คือพี่เขยของแม่ใช่ฮะเป็นพี่เขยของแม่
ใช่ไหมครับในขณะเดียวกันอยู่ดีวันนี้ก็มีพ่อแม่เกิดขึ้นมาเหมือนกันว่า
พ่อแม่มาเกี่ยวอะไรครับวันนี้กลายเป็นมีน้าเข้ามาอีกฮะ
คือเอาง่ายโซเชียลเนี่ยตอนนี้ต้องยอมรับว่าแบ่งเป็นสองฝ่ายเลย
เดือดหนักเลยถึงคดีของน้องชมพู่เนี่ยมันมีเสียงแตก
เสียงแตกเมื่อนางสาวิตรีนางสาวิตรีคือใครฮะคือแม่ของน้องชมพู่
เขามาตั้งข้อสงสัยลุงพล เมื่อวานนี้เราได้เล่าไปแล้วว่าเขามาตั้งข้อสงสัยลุงพล ยังไงฮะ
เป็นคนก่อเหตุก่อนลุงพลเนี่ยจะสวนกลับนะฮะว่าให้สงสัยตัวเองก่อน
นี่นะฮะ พี่เขยกับน้องแม่ของเด็กถูกต้องไหมบอกก่อนจะมาสงสัยลุง
ให้สงสัยตัวเองก่อนไหมพร้อมทั้งลุงพลเนี่ย
ยังท้าเข้าเครื่องจับเท็จกันด้วยนะครับ
บอกเอาไหมล่ะทั้งครอบครัวเนี่ย
เราไปให้ตำรวจเข้าเครื่องจับเท็จกันให้หมดเลย อืม
มันเริ่มเข้ามา เหมือนเขาทะเลาะกันเองในครอบครัว

เอาง่ายล่าสุดพ่อแม่ของน้องชมพู่เนี่ย
ปรากฏวันนี้พ่อแม่มาออกรายการของคุณจอมขวัญ
ถูกชาวเน็ตถล่มวิพากษ์วิจารณ์

แฮชแท็กน้องชมพู่
เชื่อไหมแฮชแท็กน้องชมพู่เมื่อวานนี้
ของคุณจอมขวัญเนี่ยช่วงบ่ายก็ได้สัมภาษณ์อีกรอบหนึ่ง
คุณเชื่อไหมมันเกิดแฮชแท็กเกิดขึ้นมาเลยฮะ
แฮชแท็กน้องชมพู่เนี่ยพุ่งปรี๊ดในโลกโซเชียลเลย
เขาพุ่งปี๊ดเรื่องอะไรทั้งเรื่องการเลี้ยงดูการปล่อยประละเลย
แล้วก็ยังโทษคนอื่นไม่โทษตัวเองเขาบอกอ้าวทำไมไม่โทษตัวเองบ้างล่ะ
นะครับทั้งไม่ยอมไปขึ้นเอาง่ายเขาบอกว่ามันมีประเด็น
ว่าทำไมวันที่น้องชมพู่หายทุกคนเนี่ยเดินขึ้นไปบนภูเขาไปตามหาลูก
คิดถึงจิตใต้สำนึกของคนเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยทำไมไม่ขึ้นไปหาลูกบนบนภูเขาเลย ครับ
เขาก็บอกว่าแม่พ่อแม่เขาออกมาพูดนะครับว่าทั้งวันคุณลองคิดถึงหลักความจริง
ทั้งวันเขาเหนื่อยทำงานเขาเหนื่อยหาลูกเขาหาแล้วหาแล้ว
แล้วการที่ขึ้นไปบนภูเขาเนี่ยก็มีญาติญาติเนี่ยขึ้นไปบนภูเขานะใช่ครับ
เขาก็เลยไม่ได้ขึ้นไป
เขาบอกว่าทำไมมีคำถามขึ้นมาว่าทำไมไม่โทษตัวเอง
ไม่ยอมไปขึ้นตามหาลูกบนเขาเหล็กไฟวันที่เจอศพลูก
โดยบอกว่าภูเขานั้นมันสูงเหลือเกินอะไรอย่างนี้
คนก็เริ่มจับประเด็นกันมากมายนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องนี้
แม่บอกอีกว่าไปเผา วันเผา วัน วันเผา
ก็มีคนตั้งข้อสังเกตว่า แม่บอกว่าวันเผาอะทำไมลุงไม่มา
ทำไมลุงพลไม่มา วันเผาอะทำไมลุงพลไม่มา
เขาบอกแม่โกหกคำโตออกสื่อแม่ไม่คิดว่าภาพหลักฐาน
อันนี้คือทั้งหมดเนี่ยมันเกิดจากการสัมภาษณ์ของรายการคุณจอมขวัญ

เขาบอกเลยว่าคิดว่ามีภาพหลักฐานเป็นภาพเป็นรูปถ่าย

ไม่เข้าใจว่าตอนนี้แม่เพี้ยนขนาดไหน
แต่สายตาแม่เนี่ยเขาก็ดูแข็งกล้าวพอสมควรนะฮะ

อันนี้คือคอมเมนต์ที่เกิดขึ้นในทวิตเตอร์เมื่อวานนี้
อ่าฮะ นะครับดูแม่น้องไม่ให้เกียรติ พ่อน้องเลยอะ ครับ
บอกสามีตัวเองเนี่ยไม่ได้เรียนเลยไม่ได้พูด

คือคุณจะพูดอะไรคดีลูกตัวเองเนี่ยต้องใช้ความรู้
แต่เอาจริงนะบางทีพวกเราก็อย่าไปอะไรเยอะ

ชาวบ้านเขาเวลาเขาถามอะไรมา
เขาไม่ได้ถูกฝึกมาอย่างพวกเราให้ออกทีวี

ถูกต้อง เพราะฉะนั้นอย่าไปคอมเมนต์อะไรก็

ถูกต้องไหม ถูก เขาก็พูดธรรมชาติของเขาไป

แล้วเกิดมาคุณคิดถึงเอางี้ดีกว่า

จากที่เขาแบบว่าทำนาทำไร่ทำนู่นอยู่ที่มุกดาหารเขาอยู่ดี

แล้วก็มีคนแบบดูแลอยู่แถวบ้านเขาเนี่ยไม่ห่างเลยนะมด
ไม่ว่าจะเป็นสำนักข่าวนู้นนี่นี่นั่นปักหลักอยู่ที่บ้านเขาหมดเลย

ดังช่วงข้ามคืนที่แบบว่า มีกล้องติดต่อถูกต้อง

แต่ทุกวันนี้มันสนุกกว่าเรียลิตี้สมัยนั้นอีก

ค่อยเพิ่มมาเรื่อย อย่างเมื่อวานจักรีนมาถามฉันว่า
พี่มดดำรอดูอะไรฉันอยากจะดูว่าผู้วิเศษคนไหนแม่นสุด

ถูกไหมเพราะผู้วิเศษเยอะ

พระเจ้าก็เยอะหมอธรรมก็เยอะหมอดูก็เยอะ
อยากจะดูว่าคนไหนเนี่ยแม่นสุด
เขาก็บอกว่าในขณะเดียวกันเนี่ย
เวลาที่แม่เขาพูดถึงคดีลูกตัวเองเนี่ย
ต้องให้ใช้ความรู้หน่อยอันนี้สงสารเขาอย่าไปอะไรเขาเลย
ใช้ใจใช้ความรู้สึกพูดก็ได้
จริงถ้าอยากให้ลุงเคลียร์ตัวเอง
พ่อน้องเองก็ต้องเคลียร์ตัวเองด้วยเหมือนกัน
เพราะช่วงเวลาโหวมันก็มีช่วงเวลา
เหมือนกันแก๊ปว่างเหมือนกันใช่ครับนะฮะในขณะที่
น้า action เยอะ วันนี้น้า action แล้วฮะ โพสต์แบบรัวๆเลย ขอใช้คำว่าโพสต์รัว อืม
รออีกไม่นานนะชมพู่

แล้วก็โพสต์รูปหลานบอกฝันดีฝันนะครับฝันดีครับ
ทุกอย่างอยู่ในใจเราเนี่ยแหละเนาะ
ปรากฏว่าทัวร์ลงเลยฮะ

บ้างก็บอกเฮ้ยแสดงหรือเปล่า
อืมแสดงหรือเปล่าบ้างก็บอกว่านาแตเนี่ยเป็นคนทำหรือเปล่า
ทั้งหมู่บ้านแล้วนะฮะ มีคนก็บอกว่า คนนี้
คนเป็นน้าเนี่ยแหละแปลกค่ะติดตามมา
ตลอดเหมือนกันตั้งแต่น้องหาย
รู้ว่าเสียชีวิตไม่เห็นจะขึ้นไปดู
ไปนั่งเขาบอกว่าดูแบบนั่งแบบใจเย็นอะ
เขาว่าอย่างนี้บอกประชาชนพอตายแล้วก็ไลฟ์ขอร่วมบริจาค
เขาบอกมันก็มีประเด็นนี้ขึ้นมาอีกไปตามดูได้ค่ะโพสต์อยู่นั่น
มีแต่ลุงพลนี่แหละที่ทำทุกอย่างลุงพลที่ขึ้นเขาไปแล้วไม่รู้กี่รอบ

งงกับครอบครัวนี้นะคะอันนี้คือคอมเมนต์ที่ประชาชนคอมเมนต์กันมา
คุณไปติดตามกันได้ นะฮะ
ในขณะเดียวกันก็อย่างที่บอกกันนะฮะว่าทัวร์ไปลงที่น้าชายพอสมควร
ตอนนี้เรียบร้อยแล้วลงเรียบร้อยทัวร์ไปลงที่น้าชาย
แต่ในขณะเดียวกันอย่างที่บอกกันนะฮะว่านอกจาก น้าที่วันนี้มีการพูดถึงอีก
ลุงพลเนี่ยวันนี้ก็เริ่มจะออกแอคชั่นเมื่อวานที่มีหมอปงหมอปลาเนี่ยเตรียมตัว
ที่จะแบบ ว่า ถูก เอา โฉนดมา ช่วยประกันตัวลุงพลนะฮะ
ขณะเดียวกันวันนี้เขาบอกว่าจุดคลายแม็กซ์คือลุงพลเนี่ยไปเผชิญหน้าพ่อตาแม่ยายนะครับ
นะครับแล้วก็บอกว่าสาบานเลยให้ตายโหงตามน้องชมพู่ไปเลย
นี่ นี่ มันก็เลยเป็นประเด็นขึ้นมาอีก อืม
วันนี้เดี๋ยวคุณไทยรัฐนิวโชว์คงจะไล่เรียงละเอียดกว่านี้
เพราะเขามีอะไรของเราเยอะกว่านี้นะฮะสาบานเลยว่าให้ตายหูตายหาตามตามน้องชมพู่หมดเลย
ท้าทุกคนบอกเอาไหมล่ะเก่งจริงไหมล่ะเรามาสาบานกัน
เรามาสาบานกันเรามาเข้าเครื่องจับเท็จกัน นะฮะ
แม่ยายเผยว่าเป็นคนสั่งห้ามแม่ชมพู่เนี่ยขึ้นเขาเอง
คือทางที่ประเด็นที่บอกว่าเฮ้ยทำไมแม่ของชมพู่เนี่ยลูกหายทั้งคน
เขาไปเจอศพอยู่บนภูเขาทำไมไม่ขึ้นเขา
วันนี้แม่ยายเป็นคนพูดอะไรไหมฮะเขาเป็นคนสั่งห้ามไม่ให้ขึ้นเขาเอง
อย่างที่บอกว่าในมุมมองของมุมมองลูกสาวแม่ชมพู่เนี่ย
สงสัยลุงพลนะฮะมองยังไง
เขาบอกว่ามันก็ไม่ได้อะไรมากมายหรอกถ้าเอาจริงเนี่ยนะครับ
อย่างที่บอกว่าล่าสุดเนี่ยไทม์ไลน์
มันก็บอกว่ามันไม่ใช่เป็นเวลามันเป็นเวลาที่กะขึ้น
ที่ที่กะเกณฑ์เอา ครับผม ฮะที่กะเกณฑ์เอา ใช่ไหมฮะประเมินประมาณเอาเอง
ซึ่งลุงพลเขาก็บอกว่าตอนเช้าเขาก็ไปกรีดยางพร้อมกัน

ไทม์ไลน์จริงคุณดูดีนะฮะ

ออกสวนยางเนี่ยเก้าโมงยี่สิบสองนาที

ว่าใช้เวลาเดินทางไปเท่าไหร่

ผมบอกว่าก็น่าจะประมาณสักเก้าโมงครึ่ง

ใช่กรีดยางเสร็จแล้วกลับไปอาบน้ำที่บ้าน
หลังจากนั้นก็มีการตรวจเช็คของในบ้าน
มีการเปลี่ยนเสื้อผ้าดูโน่นนี่บ้าง

แล้วเจ้าหน้าที่บอกว่าให้ผมระบุเวลาชัดเจน

ถ้าจำอะไรได้ให้บอกให้หมด
ผมก็ระบุเวลาไปเพื่อเป็นสำนวนการให้ปากคำ
ผมเชื่อว่าวันที่ผมอยู่ที่บ้านเนี่ย

แตนก็อยู่กรณีที่แม่เขาสงสัยเรื่องเวลาป้าแตนก็เป็นพยานได้
พร้อมกับท้าพิสูจน์ให้ไปสาบานวัดพระแก้วไหมล่ะ

เก่งจริงเขาวันนี้มีการสาบานบอกเอาไหมล่ะ

อะก็ต้องตามกันต่อแล้วกันนะครับว่าคดีจะจบยังไงสำหรับคดีของ
ชมพู่นะครับผมมาถึงเรื่องราวอีกหนึ่งรายการกันบ้าง
กว่ากับช่องส่องผีคุณผู้ชมทราบแล้วว่าตอนนี้เนี่ยเขาถอน
รายการออกจากผังไปเป็นที่เรียบร้อยแต่ถอนรายการยังไม่พอ
คุณผู้ชมครับให้เวลาอีกสิบห้าวันฮะรายการช่องส่องผีต้องขอขมา
ย่าโมนั่นเองตอนนี้ก็เป็นเรื่องอีกหนึ่งเรื่องที่หลายคน
กำลังจับตามองอยู่ทีเดียวนะครับผมจากกรณีรายการช่องส่องผีครับ
มาบันทึกเทปรายการที่วัดสาราลอยจังหวัดนครราชศรีมาครับ
ซึ่งเป็นวัดที่บรรจุอัฐิของท้าวสุรนารีหรือว่าย่าโมนั่นเองครับที่ชาวนครราชสีมาเนี่ย
และคนไทยทั้งประเทศให้ความเคารพนับถือหลังจากออกอากาศเทปดังกล่าวนะครับ
ก็เกิดกระแสวิภาพวิจารณ์ถึงความไม่เหมาะสมกับข้อมูลที่บิดเบือนประวัติศาสตร์นะครับ
เนื่องจากอาจารย์เรนนี่อ้างว่ามีจิตสัมผัสต่อสิ่งลี้ลับ
ประหลัดทองคำสามีย่าโมและย่าโม

ซึ่งเป็นคำกล่าวอ้างที่ขัดแย้งกับจดหมาย
แล้วก็นะฮะจดหมายเหตุแล้วก็ข้อมูลในหนังสือประวัติศาสตร์นะครับ
ทำให้ชาวโคราชไม่พอใจเป็นอย่างยิ่งนะครับล่าสุดวันนี้ครับ
วันที่เก้าครับนายศักดิ์ชัยชาติพุทธศาครับ
กำนันตำบลหนองกระทุ่มนะครับในฐานะนายกสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้าน
จังหวัดนครราชศรีมาพร้อมด้วยนะครับนายพรเทพ
ประธานสภาธนายความจังหวัดนครราชศรีมาครับที่ปรึกษาทางกฎหมายเนี่ย
เดินทางมาแจ้งความร้องทุกข์กับร้อยตำรวจโทอภิชาติห่ามกระโทกครับ
พนักงานสอบสวนที่สพเมืองนครราชศรีมา
หลังรายการช่องส่องผีเนี่ยได้นำเรื่องราวเกี่ยวกับการลบหลู่ดูหมินบิดเบือนประวัติศาสตร์
ท้าวสุรนารีและนางสาวบุญเหลือนะครับ
ซึ่งเป็นข้อความที่บิดเบือนหรือปลอมเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์นั่นเองครับ
ทางด้านนายศักดิ์ชัยก็เปิดเผยต่ออีกว่า
ตนในฐานะตัวแทนชาวโคราชไม่ยินยอมต่อการกระทำที่ไม่รู้ที่ต่ำที่สูงครับ
ขอให้รายการช่องส่องผีแล้วก็นางเรนนี่เนี่ยมาทำพิธีขอเข้ามาในการกระทำของตัวเอง
ต่อหน้าอนุสาวรีเท้าสุรนารีซึ่งการแสดงความรับผิดชอบ
โดยการถอดรายการออกยังไม่เพียงพอครับ
ชาวโคราชเนี่ยบอกให้เวลาอีกสิบห้าวัน
หากยังเพิกเฉยอยู่หรือว่ามีทีท่าไม่สนใจ
จะมีมาตรการกดดันที่เข้มข้นต่อไปนั่นเอง
ทางด้านนายพรเทพกล่าวว่าความผิดกรณีดังกล่าวนะครับ
ถือเป็นการดูหมินบุคคลที่เสียชีวิตผู้เสียหายที่

ต้องเป็นผู้สืบสันดารหรือผู้สืบสายโลหิตโดยตรง

แต่ย่าโมและนางสาวบุญเหลือเสียชีวิตเป็นกว่าหนึ่งร้อยปีแล้ว
การสืบสอแล้วก็เชื่อมต่อระหว่างทายาทต้องมีกระบวนการพิสูจน์

จึงหาช่องทางกฎหมายโดยแจ้งข้อกล่าวหาดังกล่าวนะครับ
ซึ่งเป็นความผิดพรบคอมพิวเตอร์มาตราหนึ่งสี่นะครับ
โดยผู้ใดเนี่ยกระทำผิดต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินห้าปี

หรือทั้งจำทั้งปรับมาดำเนินคดีต่อไปนั่นเอง

วันนี้ทางผู้ว่าราชการจังหวัดวัฒนธรรมจังหวัดของ

โรงเรียนก็มีทั้งโรงเรียนสุระนารีวิทยา
โรงเรียนบุญเหลือวิทยานุสรแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยสามสิบกว่าคน
สิ่งหนึ่งที่เขาทำกันวันนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ
บอกกรณีที่ทางจังหวัดนครราชศรีมาเนี่ยได้ติดต่อ
เขาติดต่อไปยังลูกหลานฮะลูกหลานหรือทายาทของเท้าสุระนารี
ไปถึงขนาดนั้นแล้วนะฮะไปติดต่อถึงทายาทของเท้าสุระนารีหรือย่าโมเนี่ย
เพื่ออะไรฮะเพื่อให้มาเป็นเจ้าทุกข์
เพื่อให้ทายาทตระกูลเขามาเป็นเจ้าทุกข์
เจ้าทุกข์ปุ๊บแล้วก็เข้าไปแจ้งความต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจเอาผิดช่องส่องผีเนี่ย
อย่างที่บอกจะให้เอาผิดในฐานที่มาลบหลู่ประวัติศาสตร์ของย่าโม
ที่เป็นที่เคารพสัทธาของชาวโคราชเนี่ย
แต่ปรากฏว่าเนื่องจากว่าลูกหลานของทางย่าโมหลายคน

เป็นผู้ใหญ่แล้วที่มีจิตใจโอบอ้อมอารี
เมื่อทราบว่าผู้ดำเนินรายการเนี่ยได้ออกมาขอโทษผ่านสื่อแล้ว
ทางญาติพี่น้องตระกูลของเรียกได้ว่าพวกของเขานะฮะ
ทางที่แบบว่าลูกหลานของย่าโมเนี่ย
เขาก็บอกเลยว่าเมื่อขอโทษออกผ่านสื่อ
แล้วก็ไม่อยากไปถือโทษโกรธเครื่องอะไรอีก
ทุกคนให้อภัยฮะ
ไม่อยากให้เรื่องนี้กลายเป็นน้ำพึ่งหยดเดียว
มันทำให้เกิดความแตกแยกในสังคมไทยอีก
แต่ในความรู้สึกของชาวโคราชส่วนใหญ่
ก็ยังไม่ยอมให้อภัยกับเรื่องที่เกิดขึ้นเรื่องนี้
ดังนั้นวันนี้นะฮะจึงได้เชิญตัวแทนของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย
มาพูดจาหารือกันว่าจะเอายังไง

เขาบอกว่าพูดคุยเบื้องต้นกับทายาทของคนหนึ่งของเท้าสุรนารี
ทุกวันนี้เขายังมีทายาทกันอยู่เลยนะฮะ
หรือย่าโมต้องการให้ชาวโคราชแล้วก็ประชาชน
เกิดความรักความสามัคคีในฐานะที่เป็นครอบครัวผู้หลักผู้ใหญ่
ไม่ต้องการให้เกิดการร้องเรียนเป็นเรื่องราวใหญ่โต
ซึ่งเบื้องต้นทางรายการเขาก็แสดงความเสียใจขอโทษแล้วแล้วก็ถอดผังรายการออกจากช่องแปดไปแล้วเนี่ยนะฮะ
แต่ถ้าหากผู้ดำเนินรายการช่องส่องผีจะมาตั้งโต๊ะแถลงข่าว
จัดรายการในลักษณะที่ช่วยส่งเสริมประชาสัมพันธ์เมืองย่าโมให้ดีขึ้น
ทางสมาคมกับกำนันผู้ใหญ่บ้านจังหวัดนครราชศรีมาเนี่ย
ได้ออกมารวมตัวกันเพื่อไปแจ้งความเจ้าหน้าที่ตำรวจ
แล้วก็บอกว่าจริงแล้วเราก็ไม่ได้ต้องการที่จะมีเรื่องมีราว
ก็คือแบบว่าโอเคละถ้าช่องส่องผีมันดัง
ก็มาช่วยชาวโคราชในการแบบว่าโปรโมทหน่อยสิ

จำได้เนาะที่หายไปนะคะตอนนี้ญาติก็ไปรับศพนะคะ
ปรากฏว่าเขาคิดว่าไม่น่าจะใช่เริ่มต้นจุดเริ่มต้นเนี่ยไม่น่าจะใช่ว่าสุนัขกัด
น่าจะโดนสัตว์มีพิษกัดก่อนนะคะเขาว่ากันไปนะคะ
ญาติก็รับศพน้องการกลับบ้านนะคะไม่เชื่อว่าหมากัดตาย
คาดว่าถูกงูหรือสัตว์มีพิษกัดนะคะ
ก็จากกรณีที่น้องการนะคะเด็กชายวัยหกขวบเนี่ยหายตัวปริศนาไปในสวนนานถึงสามวันนะคะ
ครอบครัวก็ทำหน้าที่ระดมเจ้าหน้าที่ตามหาจนกระทั่ง
พบร่างน้องที่เสียชีวิตเนี่ยอยู่ในสภาพเหลือแค่ครึ่งท่อนก็คือโดนกัดไปแล้ว
เสร็จแล้วทีนี้ตำรวจก็เลยเร่งตรวจสอบนะคะ
ก็พบว่าในบริเวณเหตุเกิดเหตุเนื้อตัวเนี่ยก็มีเขี้ยวสัตว์มีอะไรต่าง
คือโดนสัตว์กัดแน่นอนนะคะพร้อมก็ส่งชนสูตรนะชนสูตรนะคะ
แล้วก็พบกระดูกปริศนาอยู่ข้างๆน้องก็เอาไปทดสอบกันตรวจสอบ
แต่ณเวลานี้เนี่ยนะคะส่วนหนึ่งของสภาพศพเนี่ยเน่าเสียมากนะ
ก็ไม่สามารถที่จะตรวจสอบหาสาเหตุได้นะคะ
ก็ต้องส่งไปที่ห้องแลบนะคะทั้งหมดทั้งสิ้นนี่ก็ใช้เวลาไม่เกินสามสิบวัน นะ ครับ
ล่าสุดก็สถาบันนิติเวชนะคะโรงพยาบาลตำรวจนะคะ
ก็บอกว่ารับศพหลานแล้วนะคุณสุธิเกียจเนี่ยรับศพหลานแล้วนะคะ
แล้วก็อย่างที่บอกว่าก็จะต้องรอนะคะ
แต่ว่าแพทย์ที่โรงพยาบาลพระปกเกล้าจังหวัดจันทบุรีนะคะ
ก็เคยให้ข้อมูลว่าน้องการเนี่ยมีร่องรอยถูกสัตว์กัดแทะนะ
ตนเนี่ยไม่สามารถที่จะระบุได้ว่าเสียชีวิตด้วยเหตุใด

ดังนั้นก็เลยต้องรอพิสูจน์จากสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ

ก็ที่ผ่านมาเนี่ยน้องเนี่ยชอบเข้าไปเล่นที่สวนยางพารานะ
แล้วก็เด็กทั่วไปวิ่งเล่นแล้วก็ในสวนนี้ที่เจ้าของ
ก็คือมีหมาเจ้าหมาพิษบูที่ว่านี้อยู่นะ
แต่ว่าเขาบอกว่าเด็กคนนี้น้องการเนี่ยนะคะ
เขาก็ไม่เคยจะแบบเหมือนไม่ได้สนิทกับหมาแบบ

ก็เลยรู้สึกว่าไม่น่าจะใช่
จึงคิดว่านะอาจจะถูกงูหรือสัตว์มีพิษเนี่ยกัดก่อน

สุดยอด เก๋ๆเนาะครับผมเก๋กูรุ่นม่านไปนะฮะ เก๋
เต้นไปเตะมาไปแขวะธนทรเขาอีกนะฮะ
เดี๋ยวช่วงหน้าสักครู่เดียวครับผม อะไรนะนะ สนับสนุนโดย Be Nice Love Me.
พีชซีรีส์ผิวดูดีมีออร่าแบบเบลล่า เอาละฮะเราไปกันที่ไหน
กันดีฮะ ที่ไหนฮะ สะเทือนใจครับมดดำฮะ นักท่องเที่ยวคาซัคสถานครับ ไล่ทุบแมวน้ำจนหมดสติ หวังแค่ให้ถ่ายรูปกับเด็กแค่นั้นเอง นะครับผมไปติด อุ๊ย อ่า
ตามข่าวนี้ครับคุณผู้ชมครับกลายเป็นคลิปที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในโลกโซเชียลนะครับหลังจากนักท่องเที่ยวกลุ่มหนึ่งครับไปพักผ่อน
ทุบตีแมวน้ำตัวหนึ่งจนหมดสติครับคุณผู้ชมเพื่อให้ลูกหลานของตัวเองเนี่ย
ได้ถ่ายรูปคู่ครับซึ่งเหตุการณ์นี้เนี่ยมีผู้ถ่ายคลิปเอาไว้ได้นะครับ
จะเห็นว่านักท่องเที่ยวกลุ่มดังกล่าวเนี่ยต้อนแมวน้ำที่ว่ายน้ำเข้ามาเนี่ย
ในเขตน้ำตื้นครับนี่ฮะคลิปดูครับ นะฮะ สงสารจัง
แล้วก็ใช้ไม้ทุบตีครับที่เห็นอยู่
ขณะเดียวกันเนี่ยก็มีนักท่องเที่ยวอีกหลายคนนะมุงดูการใช้ความรุนแรงดังกล่าว
โดยไม่มีทีท่าว่าจะหยุดคนเหล่านั้นได้เลยไม่มีใครไปห้ามด้วย
สื่อท้องถิ่นก็รายงานว่าหลังจากถูกทำร้ายนะครับ ผมแมวน้ำตัวดังกล่าว โอ๊ย
หมดสติเนี่ยจากนั้นนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ก็แบกแมวน้ำขึ้นมาบนบกครับ
เพื่อให้ลูกหลานของตนถ่ายรูปแล้วก็เล่นกับแมวน้ำ
ไม่ใช่แค่นั้นครับหลังจากเด็กเนี่ยเล่นน้ำอย่างหนำใจ

ก็โยนร่างของแมวน้ำเนี่ยที่ไม่เคลื่อนไหว
ลงสู่ทะเลอีกครับผม โอ้นี่ น่าสงสารมากนะครับแล้วก็ จิตใจนี่โหดร้ายมากนะครับผมโอ้ยสงสารจังเลย อะ อืม
โอ้โ ห แต่ไม่เสียชีวิตนะ บอบสะบักสะบอมอะ ดูฮะ อืม

เราไปกันที่อีกหนึ่งข่าวนะฮะที่มีคนพูดถึงกันเยอะเหมือนเกิน

คือนางหลอดเนี่ยเฮียนหนักเลย
เพื่อนร่วมวงเล่าตายเพิ่มเป็นศพที่สาม

เราย้อนกลับไปว่าเรื่องราวนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงก่อน
นางหลอดเนี่ยอายุสี่สิบสี่ปี
หายออกจากบ้านไปสักแป๊บนึงทุกคนก็พยายามตามหานางหลอด
ปรากฏสุดท้ายญาติไปพบนางรอยว่าเสียชีวิตไปแล้วหรือตายไปแล้ว
แต่ปรากฏสิ่งหนึ่งที่มีคนพูดถึงเรื่องนางหลอดกันเยอะก็คือเรื่องวิญญาณ
วิญญาณเนี่ยของนางหลอดหลังจากที่ตายไปปุ๊บเนี่ยก็ยังวนเวียน
อยู่ใต้ต้นตะเคียนต้นตะเคียนตรงนั้นมาอยู่ที่บ้านฉางจังหวัดระยอง
มาอยู่ตรงต้นตะเคียนเก่าแก่หลังวัดบ้านฉางจังหวัดระยองเนี่ย
ปรากฏชาวบ้านในหมู่บ้านบอกว่าเห็นตลอด
ทำไม นางหลอดนางตายไปแล้วทำไมยังมาอยู่ตรงใต้เนี่ยอยู่ตรงเนี้ย
ตลอดชาวบ้านเห็นใครผ่านไปผ่านมาก็เห็นนางหลอดตลอดเวลา
หลังจากที่ชาวบ้านเนี่ยเริ่มเห็นก็เริ่มมีการพูดจ้าพูดถึงว่า
เฮ้ยไอ้นางหลอดอะทำไมฉันขับรถไปตรงนี้ก็เห็นนางหลอด
ตอนกลางวันทั้งกลางวันและกลางคืน
จริงหรืออุปทานเนอะแบบ
มันคงไม่ก็คนก็บอกไม่ใช่คนเดียว
เพราะฉะนั้นก็ต้องอุปทานหมู่อะ
ถูกต้องไหมทุกคนก็บอกเนี่ยสิบคนเจอสักสี่คน
ว่านางหลอดเนี่ยนั่งอยู่ใต้ต้นตะเคียน ปรากฏ นางหลอดเนี่ย ครับ
เขาบอกว่าชอบกินเหล้า นางชอบดิ้งแดงรั้งอยู่แล้ว
ก็คือเอาง่าย รวมทั้งเพื่อนร่วมวงกินเหล้าเนี่ย
เคยได้ยินเสียงนางหลอดเนี่ยมาร้องเรียกด้วย
คือนึกออกไหมเพื่อนที่เคยตอนที่เขายังมีชีวิตอยู่พวกกวนเดียวกันอะไรอย่างนี้

วันดีคืนดีก็บอกว่ากำลังกินกินกินกินเหล้าอยู่นางหลอดมาเรียกว่ะอืม
อาจจะเป็นไปได้อาจจะสมมุติอย่างนี้กินเหล้ากันอยู่
แล้วนางหลอดมาเรียกก็อาจจะแบบว่า
เออคิดไปเองเพราะเมาแล้วหูแว่วได้
แต่ในกวนคงคงมั่นใจอะมดเพราะว่าจำเสียงนางหลอดได้
อย่างล่าสุดเนี่ยผู้สื่อข่าวไปถามนายปุ๋ยนายปุ๋ยเนี่ยอายุมากกว่านางหลอดสักปีนึง
เป็นเพื่อนร่วมวงเล่าของนางหลอดอีกคนนึง
ปรากฏเสียชีวิตฮะ
สียชีวิตหลังจากที่มีคนเนี่ยไปพบว่านอนตกเตียงที่สาราสามวัดบ้านฉาง
ระแวกนั้นหมดเลยด้วยอาการน้ำลายฟูมปาก อันนี้แหละมันเป็นจุดคลายแม็กซ์เฮ้ย
เพื่อนร่วมวงเล่าตายอีกคนนึงแล้วอะ เป็นศพที่สาม อืมอ่าฮะ
เป็นศพที่สามภายในระยะเวลาสองอาทิตย์ นะฮะ ก็แจ้งมูลนิธิเนี่ย
ให้นำตัวไปส่งโรงพยาบาลก่อนสิ้นใจครับปรากฏมีชาวบ้านในพื้นที่
คุณพีรศักดิ์นายพีรศักดิ์เนี่ยอายุสี่สิบสามปีชาวบ้านในพื้นที่เปิด
ว่า ตนเนี่ยเป็นคนพื้นเพจะเห็นต้นตะเคียนต้นนี้มาตั้งแต่เกิด
แล้ว ซึ่งก็มีการเซ่นไหว้บนบานสารเก่ากันมาตลอด
ส่วนใหญ่แล้วจะมาขอเรื่องงานเพราะฉะนั้นตรงต้นตะเคียนต้นนี้ก็จะมีชุดไทยเนี่ย
ต่อมาเนี่ยปรากฏว่ายังไงรู้ไหมมันกลับกลายเป็นมีการจับจองเป็นที่นั่งกินเหล้าเมายา
ไปตั้งวงกันไง ถูก จนกระทั่งตั้งวงไปตั้งวง นางหลอดตายค่ะ กลายเป็น location งั้น ร่มเย็นไง นี่ไง อืม
หลอดตายหลังจากนั้นก็มีเหตุที่ทำให้เพื่อนทยอยตายเนี่ย
ภายในสองอาทิตย์เนี่ยซึ่งแต่ละคนก็มีสาเหตุแตกต่างกันไป
แต่ล้วนแล้วแต่คนที่ไปนั่งร่วมวงเล่าทั้งนั้นเลย
โหนี่ใครอยู่ร่วมวงด้วยนี่มีหนาวร้อนนะเนี่ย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
เป็นชาวบ้านแถวบ้านช้างไม่มีใครกล้าขับรถผ่านซอยนั้นเลย

นะครับหรือส่งข้อความมาทางหน้าจอทีวีก็ได้
นะครับผมตรงนี้แต่ศพสามนี่ตายแบบแปลกมาก
รู้สาเหตุว่าเป็น heat stroke งี้เหรออากาศร้อนแล้วก็ขาดอากาศหาย เมามั้งไหมเป็นได้ไหม

ชาวบอกว่าเขาลุมตี แมวน้ำ แมวน้ำใช่

เมื่อกี้ลุมตีอันนี้ลุมจับ

นี้สีน้ำตาลนะนักอนุรักษ์นะคะ

หมีสีน้ำตาลเนี่ยถูกตัดสินประหารชีวิต
ข้อหาทำร้ายร่างกายนักเดินป่า

เก้า กรกฎานะคะ สื่อต่างประเทศก็รายงาน
เป็นที่น่าสนใจทีเดียวระบุว่านะคะ
กลุ่มอนุรักษ์ในอิตาลีนะคะ
ก็ออกมาเคลื่อนไหวคัดค้านการเรียกร้องนะคะ
ให้ยกเลิกการลงโทษนะคะ
นะคะเขาถูกตัดสินประหารชีวิต

พี่หนุ่มเหรอโอ้พี่หนุ่ม

แล้วแบบส่งข้อความชั่วมาว่าไงรู้ไหม ฉันเล่าถึงแบบว่าอีนางหลอดเฮี้ยนจัดศพที่ ว่า
สาบอกให้ฉันไปนั่งกินเหล้าใต้ต้นตะเคียนนั้นบ้างสิหนุ่มก็ไปก่อนสิ จะได้ไปแจมเหรอ อยู่ไหนเนี่ย ก็ไปอยู่ในนั้น อืม นี่พี่หนุ่มยัง
อยู่ที่มุกดาหารป่ะครับ ยังอยู่ครับ เป็นยังไงบ้างไหนเล่าให้ฟังซิว่าเรื่องชมพู่คุณไปได้อะไรมา
ไหนเล่าให้ฟังหน่อยสิ ก็เรื่องก็ก็ก็เหมือนเดิมนะครับก็คือเป็นเรื่องของ การตอบโต้กันไปโต้กันมา
ระหว่างทางแม่กับทางคุณลุงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ไม่ แต่เขาบอกตอนนี้คนเริ่มไปพูดถึงพี่สาวเพราะอะไรอะ

ไปพูดถึงไม่ไม่ไปพูดถึงตัวน้องชาย
น้องชายของแม่ชมพู่ชื่อว่าแต่หรือว่า
อะไรอย่างเงี้ยก็คือคนนี้ก็คือเป็นบุคคลอีกบุคคลหนึ่งซึ่ง
ทางลุงเองก็มีปัญหามาตั้งแต่แรกอะไรอย่างเงี้ย
เคยมีเรื่องกันแล้วก็ถึงขั้นล้มโต๊ะกันต่อหน้าอะไรอย่างเงี้ย อืม

ไม่แต่วันนี้ชาวเน็ตจับผิดสังเกตอีกคนนึงแล้วนะ
อีกคนนึงก็คือพี่สาวแท้ของชมพู่มันมาเกี่ยวอะไรกันบ้างอะ

ผมยังไม่ได้เจอตัวน้องเขาเดี๋ยวเดี๋ยวคิดว่าน่าจะเป็นวันพรุ่งนี้

วันนี้เมื่อตอนเมื่อตอนช่วงประมาณเย็นเย็นลุงพลก็ขึ้นไปสาบาน
กับพระที่ที่วัดที่ตนเองเนี่ยนับถือแล้วก็ชาวบ้านที่เนี่ยนับถือมาก
อะไรอย่างเงี้ย รู้สึกว่าเดี๋ยวน่าจะมีไทยรัฐ on air แหละอันเนี้ย อืม

อันนี้พี่หนุ่มนวดนวดอยู่ในห้องในโรงแรมนะครับ ใช่

อันอันนี้ไม่ใช่นวดที่โรงแรมนวดนวดที่ที่ที่ที่ที่ที่ที่ของเขาเลยฮะ
นี่นางนวดอยู่เหรอนวดอยู่จริงด้วยอ๋อเหรอครับผมเพจลายไทย
ไม่เคยเห็นเป็นต้นย่า ทักทายเอาเอง ไทยนะฮะ
สวัสดีพี่หนุ่มกลับเมื่อไหร่ครับเนี่ยกลับเมื่อไหร่ครับ
โอเคนะฮะ โอเคนะเออฉันก็เลยต้องมาจัดรายการทั้งอาทิตย์เลยดิ
ดีนะฮะ โอเค ครับผม ขอขอให้คุณมดดำก็ไปนอน

นะฮะใครมีแหมนงแหมเนืองก็เอาไปฝากนาง
ถูกนางชอบกินหมูยออร่อยไปให้นางกินได้

เอาเจอ โหแต่ลืมหมีไปเลยอะ

ไม่มีอะไรก็นางไปกัดลูก

ก็เข้าไปช่วยลูกก็คือช่วยกัน
ลุงตุงนังกันไปมาจน สุดท้ายเนี่ย อืม
ก็ตบไม้ตบไล่กันนางก็หนีเข้าไป

ว่านางมาทำร้ายนักท่องเที่ยว
แต่โทษก็คือจะตัดสินประหารชีวิตนางไง
ช่วยเขาอะมันใช่เหรอใช่หมีตัวนี้ไหมต้องหาหลักฐานอีกนะว่าหมี ตัวนี้แน่หรือเปล่าดูดู ดี เอ็น เอ เลย ว่า จะฆ่า หมี ครับผม อ่าฮะ ก็จะ ฆ่า หมีกันนะถูก ต้องไหมล่ะ ซึ่งซึ่งสรุปหรือยังครับพี่ผัดไทยฮะว่าตกลงแล้วจะประหารหรือไม่ประหารก็ยังไม่ได้สรุป คือจริงๆอะโทษแต่ให้ประหารแล้ว
แต่ตอนนี้นักอนุรักษ์ออกมาช่วยกันต่อต้านว่า
ช่วยชีวิตหมีอืม โอเคถูก ต้อง สัญชาตญาณนะ อือฮึ อย่าทำเขาใช่เป็นใช่ก็ก็ธรรมชาติของมันอะเนาะ อืม เราเข้าไปหาเขาเองใช่ไหม อืม นะ จ้ะมามดดำ ดาว ติ๊กต็อก ของคุณอะ เราเข้าไปเองอะ อ้าว ไปอีกหนึ่งเรื่อง นะฮะก่อนไปสักนิดนึง เกี่ยวกับ ครับ
คือมันมีภาพกล้องวงจรปิดครับของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งที่อำเภอเมืองเชียงใหม่ บันทึกภาพเหตุการณ์ระทึกเลยฮะคนร้ายคุณดูดีนะฮะ คนร้าย
เนี่ยเป็นชายวัยรุ่นครับเอาอาวุธเนี่ยเป็นมีดคัตเตอร์พยายาม
ทำร้ายร่างกายเด็กผู้หญิงอายุสิบห้าผู้หญิงคนนี้
สัญชาติเมียนมาร์ฮะคนหนึ่งบริเวณริมรั้วด้านหน้าวิทยา
เนี่ยซึ่งนักเรียนหญิงได้พยายามปัดป้องแล้วก็วิ่ง
จังหวะที่มีครูแล้วก็เจ้าหน้าที่ของโรงเรียนเห็นเหตุการณ์
ได้เข้ามาช่วยเหลือแล้วก็วิ่งไล่จับผู้ก่อเหตุแต่ในขณะเดียวก็หลบหนีไปได้นะฮะ
หลังจากเกิดเหตุปุ๊บเจ้าหน้าที่ก็เข้าไปสอบสวนว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้น ผู้ก่อเหตุเนี่ย ชื่อนายปิติพงศ์อายุเนี่ยสามสิบปีแล้ว ครับ
ได้มาดักรอนักเรียนหญิงซึ่งนักเรียนหญิงคนนี้เป็นแฟนเก่าของเขา
เป็นแฟนเก่าอยู่หน้าทางเข้าทีไรนะครับซึ่งก็คงจะกึ่มคงทะเลาะกันมา
คงมีปัญหากันมาอะไรอย่างนี้แหละอาการก็เมาสุราอย่างหนัก
ผู้ปกครองมาส่งนักเรียนหญิงแล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์ออกไป
ที่เตรียมมันพุ่งแทงไปที่ท้องแต่ ปรากฏว่าเขาใช้มือปัดได้ทันไงคุณ
หลังจากนั้นปุ๊บพยายามใช้คัตเตอร์เนี่ยมาปาดคอที่บริเวณคอ
แล้วก็พูดว่ากูจะเอามึงให้ตาย

กูจะเอามึงให้ตาย
ล่าสุดครับก็ที่เชียงใหม่เขาได้จับกลุ่มนายปิติพงศ์ได้แล้ว

ก่อนคุมตัวไปที่ค้นหอพักที่อำเภอเมืองเชียงใหม่
พบของกลางที่ใช้ก่อเหตุมีดคัตเตอร์
ดามสีชมพูเลยนะความยาวสิบห้าเซนเนี่ย
จำนวนหนึ่งเล่มพร้อมกับเสื้อผ้าชุดที่เขาสวมใส่เนี่ยแหละ
จากการสอบสวนนายปิติพงศ์เนี่ยเป็นอดีตพนักงานร้านสะดวกซื้อ
ทำงานร้านสะดวกซื้อแต่เพิ่งตกงานมาไม่นานฮะ
สาเหตุที่ลงมือเพราะว่าก่อนหน้านี้รู้จักคบหากับผู้หญิงคนดังกล่าวมาระยะหนึ่ง
แต่ช่วงหลังเนี่ยผู้ปกครองก็จับได้คือเด็ก
แยกกันเด็กพ่อแม่เขาก็จับแยกกัน
จนถูกแจ้งความว่าเฮ้ยชอบมาพาลูกสาวเข้าไป
ก็ไปแจ้งความว่าเรื่องพรากผู้เยาว์ก่อนไก่เกลี่ยยอมความให้เลิกคบหากันเนี่ย
ทำให้นักเรียนหญิงเนี่ยเริ่มตีตัวออกห่าง
ปรากฏว่าหลังจากที่เริ่มตีตัวออกก็เริ่มเกิดอาการแค้น

เมาทุกวันดื่มเมาทุกวันนะฮะ

ดำเนินคดีในข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่น

ใช่ฮะอาวุธก็หากันง่ายขึ้นด้วย
นะครับคัตเตอร์อันหนึ่งก็สามารถไปทำร้ายคนอื่นได้แล้ว

เอ้าเราไปดูดาวติ๊กต๊อกคนใหม่สักนิดนึงแล้วกัน

ติ๊กต๊อกคนใหม่วันนี้คุณไปดูหน่อยฮะแม่

เอวพริ้วดีจริงคุณดู

ปารีนาไกรคุบเอ๋นั่นเอ๋เอ๋พริ้วไหมล่ะ

ปารีนาไกรคุบสสราชบุรีภักดิ์พลังประชารัฐ
ในสไตล์หน้านิ่งของนางเนี่ยนะครับ
ต่อมาก็ได้แชร์คลิปลงเฟซบุ๊ก
ที่ไม่วายจะไปแสะธนทรเขาอีก
เอาเหรอฮะ ไปแซะนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจ
แกนนำคณะก้าวหน้าเนี่ยที่ตอนนี้นะครับ
อย่างที่บอกเป็นกรรมธิการงบประมาณปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนี่ย
หลังจากพักอนาคตใหม่ถูกยุบ
คุณธนทรก็หมดสิทธิ์ทางการเมืองทุกอย่างแล้วเนี่ยโดนตัดสินทางการเมืองสิบปีนะฮะ
โดยในเธอได้โพสต์คลิปพร้อมระบุข้อความว่า
แฮชแท็กนางเป็นคนที่ใช้แฮชแท็กเปลืองที่สุดในโลกแล้วนะฮะ

ครับผม หลายแฮชแท็กเหลือเกิน
ปารีนาเต้นติ๊กต๊อกนางก็มีแฮชแท็กต่ออีก
ปารินาเอวดินระเบิดมีแฮชแท็กต่ออีก
ปรินาร้องธนทรนางก็ใช้แฮชแท็กต่ออีก
ธนทรขาดจริยธรรมและจัญญาบัน

แฮชแท็กอีกธนทรเคยเอาข้อมูลในกรรมธิการไปบิดเบือน

เต้นเพื่ออะไรเอ๋
เต้นเพื่อว่าจะได้รู้ว่าเออตัวเองก็แบบไม่แบบ

แต่แต่เขาก็ดูรักมดดำนะ

ช่วงหน้า หลายๆคนให้กำลังใจคุณนิ้งกุลสตรีกันอยู่ ครับ

เพราะวันนี้ยังไงเราจำพี่นิ้งกุลสตรีกันได้
พี่นิ้งอยู่วงการบันเทิงมาสักแป๊บนึง

พักกันสักครู่ฮะ เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าครับ สนับสนุนโดยยาสีฟันสมุน
อะกลับมาอยู่ต่อข่าวใส่ไข่นะครับ มาถึงเรื่องราวของมิสเตอร์เต่า
มิตรภาพดีๆกันบ้างดีกว่านะครับคุณวุ้นเส้นครับ
สวมกอดให้กำลังใจน้องแต้วนะครับ ทันทีที่เจอหน้ากันนะครับซึ่งหลายคนก็ทราบกันดีอยู่แล้วอืม
ว่าทั้งคู่นี้ก็เป็นเพื่อนกันด้วยนะครับผมนะฮะบรรยากาศยังคงเต็มไปด้วยความโศกเศร้า
แล้วก็ความอะไรยิ่งจากครอบครัวนะครับรวมถึงบุคลากรนะฮะ
บุคคลต่างที่ทราบข่าวการสูญเสียเสาหลักคุณพ่อนรงเตมีรักนะครับ
ซึ่งเป็นคุณพ่อของนางเอกสาวน้องแต้วนัทพรนั่นเอง
ซึ่งเมื่อคืนนี้ที่ผ่านมานะครับยังมีญาติสนิทแล้วก็พี่น้องในวงการบันเทิงเนี่ย
เดินทางมาร่วมฟังสวดอภิษฐาพระอภิษฐรรม

ณสาราบุพการีอนุสรนั่นเอง
วัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหารบางเขน

โดยหนึ่งในนั้นก็คือสาววุ้นเส้นนะครับผม
เมื่อได้เจอกับนางเอกรุ่นน้อง
น้องวุ้นเส้นก็ได้เข้าสวมกอดให้กำลังใจน้องแต้ว

ไอ จี Story ว่าเสียใจกับครอบครัวน้องแต้วด้วยนะครับ ผมอืม
ซึ่งล่าสุดเนี่ยในวันที่มะตูมแล้วก็ต้นหอมแล้วก็น้องแก้มวิชญานี
ได้ไปเคารพศพคุณพ่อของน้องแต้วเนี่ย
ซึ่งขณะที่น้องแก้มกำลังร้องเพลงเนี่ยแม่ของน้องแต้วเนี่ยก็เดิน
เขาจะมีจอทีวีครับเป็นมอนิเตอร์ก็ระหว่างที่ร้องเพลงก็จะมีภาพของคุณพ่อนะครับ
ค่อย ฉายออกมาเลื่อนไปเรื่อยคุณแม่เนี่ยก็เอามือเนี่ยไปประทับไปที่จอโทรทัศน์
แล้วก็บอกว่าพ่อมาส่งแล้วนะนะครับผม
ก็เป็นอีกหนึ่งภาพที่หลายต่อหลายคนเห็นแล้วก็รู้สึกว่าประทับใจด้วยนะครับ
แต่ยังไงก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของน้องแต้วด้วยอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เอาละไปกันต่อนะฮะที่คุณไอซ์อภิษดา ครับ
มีข่าวลือออกมาให้ต้องปวดหัวอยู่เป็นระยะแล้ว

ที่ล่าสุดถูกชาวเน็ตชี้เป้าว่า
หลังมีเพจดังออกมาแฉว่าไปเที่ยวสถานที่บันเทิง

แล้วปุ๊บปรากฏไปเห็นผู้ชายโปรไฟล์ดี
แต่มีแฟนแล้วไอ้ก็ไปถูถูไถเขา

ล่าสุดไอ้ไอซ์ได้โพสต์ภาพกับหนุ่มหน้าตาดีคนหนึ่ง

งานนี้แฟนก็อดเป็นห่วงไม่ได้
กับกระแสข่าวลือจึงตัดสินใจคอมเมนต์ถามเจ้าตัวตรง
ซึ่งไอซ์ก็ไม่ได้ปล่อยผ่านฮะ

นี่รุ่นน้องค่ะ สนิทกันมานานมากแล้ว อืมฮะ
และคนที่อยู่ร่วมในเหตุการณ์
ก็เข้ามาคอนเฟิร์มว่าผมก็อยู่ด้วยกันกับพี่นะ
ทำไมข่าวบอกว่ามีคนอื่นมาชนแก้ว
หรือมาคุยด้วยเนี่ยแล้วก็นั่งอยู่หน้าบาร์
ไม่ได้เต้นกันด้วยไม่รู้ว่าข่าวไปเป็นยังไงนี่

เด็กผู้ชายก็ออกมาพูดผมก็อยู่ด้วย
ทำไมข่าวมันบอกว่ามีคนอื่นมาชนแก้วหรือมาคุยด้วยเนี่ย
ไม่รู้ว่าข่าวมันเป็นยังไงนี่อันนี้นะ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

ขึ้นมาเนื้อหาคือเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับการจากลาเนี่ยนะคะ

อดีตนางเอกที่แฟนคลับติดตามอยู่ตลอดนะคะ

ตอนนี้นะคะก็ต้องเข้าพักรักษาตัวที่โรงพยาบาล
ด้วยโรคไขกระดูกบกพร่องนะคะ
ล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวก็โพสต์เพลงเก่าของตัวเอง
ชื่อเพลงว่าขอคำลานะมีเนื้อหาทำนองของการจากลากันนะ ครับ
ทำเอาแฟนๆต่างก็ลุกขึ้นมาเป็นห่วงแล้วก็ใจหาย
พร้อมกับทยอยกันส่งกำลังใจให้เธอกันอย่างรัวเลยนะคะ
และในเวลาต่อมาเนี่ยนิ้งก็โพสต์ภาพจูบกับสามีนะ
ก็คือพี่ใหญ่นะคะและแคปชั่นก็บอกว่า
รักกอดกอดกอดค่ะแล้วก็แฮชแท็กนะคะ กอดทุกๆคนด้วยค่ะ
นี่ว่าอย่างนี้นะแหมกำลังใจดีนะ
กำลังใจดีจริงพวกเราก็ส่งกำลังใจไปให้คุณนิ้งกุลสตรีนะฮะ
หายจากโรคภัยไข้เจ็บเร็วขอให้แข็งแรงขึ้นแล้วกัน
ถ้าสมมุติเราย้อนกลับไปจริงเขาเป็นนางเอกที่ดังมาก
โอ้โหมีเสน่ห์มากผมมาก่อนนะ
คิ้วทรงอะไรปากผมหน้าอะไรคือนิ้งนี่

ร้านที่ทำพวกศัลยกรรมอะหน้าน้องนิ้งเนี่ยนะ
เป็นหน้าต้นแบบเลยนะว่าจะเอาแบบนี้
เรียกได้ว่านางตัดสินใจมาเป็นแอร์โฮสเตจ
น่าจะเป็นเบอร์แรกของแอร์เอเชีย
แอร์เอเชียยังมีเครื่องบินอยู่ไม่กี่ลำ
แล้วก็นางก็ตัดสินใจทิ้งตอนนั้นก็ยังเป็นนางเอกอยู่
คือเป็นนางเอกอยู่นางทิ้งอาชีพนางเอก
เพราะว่านางบอกเฮ้ยความฝ่ายฟังนางอยากจะ
เมื่อก่อนทุกคนรุ่นพวกเรา
ผู้หญิงอยากจะฝ่ายฝันอยากจะเป็นแอร์อยากเป็นสจวด
อยากเป็นแอร์อยากเป็นพยาบาลอยากเป็นครูบาอาจารย์

น่าจะเป็นแบบว่าอาชีพฝ่ายฝันของแบบสำหรับสาวทุกคนนะฮะ
นอกจากเป็นนักแสดงอันดับสองก็น่าจะเป็นแอร์โฮสเตจ

ซึ่งบางทีคนเราเป็นนางเอกอยู่ก็ตอนนั้นนางก็ยังมี
เขามีฝันหลักของเขาไงนี่คือฝันหลักของน้อง

ยังดังเขายังดังอยู่ใช่ไหมยังดังอยู่แล้วแกก็แต่งงานไปกับกัปตันไง

แล้วก็ก็เลยเป็นไปอยู่อาชีพเดียวกัน มีความสุขดี ถูกต้อง

แล้วก็พอน้องป่วยเนี่ยก็แต่ใจแข็งนะต่อสู้กับโรคอยู่นานมากนะ
เราก็เข้าใจนะคนเราบางทีไปโรงพยาบาลบ่อยแล้วไม่จบไม่สิ้นไง
เขาก็เลยอาจจะต้องการกำลังใจแต่กำลังใจที่ดีที่สุดก็คือ
สามี แล้วพี่ใหญ่ไม่ทิ้งไม่อะไรแบบไม่ นั่นแหละ

เหมือนคุณผัดนี่ก็อยู่วงการมานานดูทีท่าจะไปไหนไม่เห็นจะไปเหมือนกันนะ
คุณอยู่มากี่สิบปีแล้วเนี่ย โอ้โห น่าจะสิบเลย ยังรุ่น
แปลกแล้วนางคงรวบเส้นแล้วใส่คืนอะ เย็บเอง โหได้เย็บเองด้วย
โหนี่โหดไปแล้ว ไม่ตายไม่ตาย ดูรุ่นนี้แบบว่าอยู่ตั้งแต่แบบโอ้โห
กรุงศรียังไม่แตกอะยังอยู่กัน
แบบยังรักกันแบบเหนียวแน่นจริงๆนะ แสดงว่ารุ่นคุณนี้ตอนคุณนี้อยู่คุณก็เริ่มมีโอ ถูกต้อง

เขาเรียกว่ากองสนับสนุน หลังบ้าน สพโปรโมชั่น อ๋อครับผม โอเคสพโปรโมชั่นครับผมตรงนี้ ครับ เอาละช่วงหน้า นะฮะ
ไม้มุกดาช่องเจ็ดใช่ไหมฮะ ลงละครคู่กันฮะ ใช่ อืม ครับ

ตะกี้ที่คุณเล่นกับเขาด้วยเหรอเล่นด้วยสิน้องไม้นะคะ
คู่แค้นแสนรักเราก็ได้รับเกียรติในการเล่นด้วยนะ
เป็นเลขาน้องไม้นะ อยู่หน้าห้องหมายปองนาย โอ้
อย่างเดินนั่งอย่างเดียวเลยป่ะฮะมีเดินไหมมีเดินไหม
บางทีก็มีวิวแชร์มั้งแหม คอด้วยแว่น นั่งอยู่
ห้องอย่างเดียว ใช่เออะเติมหน้าสู้ตลอด นี่เขาน่ารักนะคู่เนี้ย ครับผมสวยนะ

แล้วเป็นนุ่มขึ้นด้วยนะหมายถึงว่าแต่ก่อนยังดูเป็นความเป็นเด็กใช่ป่ะ
ละครเรื่องนี้ต้องดังเปรี้ยงป้างแน่เลย
แล้วเวลานั่งหน้าห้องเขารับโทรศัพท์ไง อะไร ครับผม ละครเรื่อ
นี่เขาบอกว่าทำการ fitting ไปเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาใช่ไหมฮะ แล้วก็ได้ได้ปล่อยภาพของคู่นี้ออกมาเมื่อวานนี้ เรียกว่าเป็นภาพเปิดตัวแฟนเป็นยังไงครับ ใช่ค่ะ
กำลังจะถ่ายแล้วเนอะ กำลังจะถ่ายแล้ว
ถ่ายแล้วไปกันอีกหนึ่งข่าวฮะ
เขาบอกว่าภูมิแพ้กำเริบ นะครับผมนะฮะ
ล่าสุดเลยแต่ก็แต่งหน้าพร้อมกับลุยงานต่อชูสองนิ้วบอกสบายดี
ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวนะครับผมของเรานะฮะ
ที่เรียกได้ว่าคุณบุ๋มมนัดดาเนี่ยต้องยกให้เป็นนักแสดงยอดเยี่ยม
แล้วก็แข็งแกร่งสุดทำงานตลอดทั้งวันบางวันทำอยู่เก้างานหมด
มากสุดของเขานะทำงานทุกวันนะครับผมนะจนหลายคนเนี่ย
เริ่มเป็นห่วงสุขภาพของคุณบุ๋มแล้วล่าสุดเจ้าตัวเนี่ยได้โพสต์ภาพ
หมอถามว่ากินอะไรมาตอบไม่ถูกครับว่ากินเยอะไปหมดแล้วก็หัวเราะ
นอนก่อนนะครับมีอะไรโทรติดต่อกับผู้จัดการได้เลย
ต่อมาก็ได้อัปเดตอาการว่าดีขึ้นแล้วดีขึ้นเยอะแล้วค่ะ
งานนี้เนี่ยแฟนคลับก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก
หลังเห็นว่ามีการแต่งหน้าจัดเต็มพร้อมลุยงานต่อ
หลายคนก็สบายใจไม่ได้เป็นห่วงคุณบุ๋มแล้วครับ

ถูกต้อง สุดๆฮะ น่าจะ เนาะ

คุณนายท็อปไปหายไวนะจ๊ะคนเก่งนะ

อ้าวแน่นอนโทนี่รากแก่นกับน้องแก้วจริญญานะครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้หนุ่มโทนี่ก็ได้ถือโอกาสเซอร์ไพรส์

นะทำกลางสักขีพยานครอบครัวล่าสุด
ขณะที่สาวแก้วเนี่ยไปลองชุดเจ้าสาว

จากแบรนด์ดังอย่างไวท์อาซาว่า

โดยชุดของเขาเนี่ยเป็นชุดราตรีนะครับ

เขารูปสีขาวเนี่ยคุณดูมาก นี่ก็มีรูปพี่หมูอยู่ด้วย แล้วก็ผ้าคลุมไหล่ยาวด้านหลัง ฮะ สุดยอด หมูหรือโทนี่

จนหลายคนบอกเมื่อไหร่จะแต่งกันเนี่ย
เมื่อไหร่จะแต่งกันเนี่ย นะ อืม สวยเนอะ
สวยเหมือนนางเอกเกาหลีเลยอะนะฮะ ที่เกาะนามินี่สวยงามเลยนะฮะ คู่นี้เหมือนเกาหลีนะ
ตรงนี้สวยงามจริง ครับผมนะฮะเราไม่ค่อยได้เห็นน้องแก้วในภาพลุคเวอร์ชันแบบนี้ อายุห่างกันพอสมควรเนาะ
เพราะเธอก็จะลุยสายแบบว่าลุยสายแบบ แต่เขาแมทกันนะเวลาเขาออกรายการไปทำทัวร์แบบเดินทางของเขานะ
เป็นคู่ที่แบบน่ารักมากเหมาะมาก
โอเคลงตัวอยู่ด้วยกันแล้วน่ารักดูแล้วมีความสุข

เอ้าก่อนจะไปกันนี่เรากำลังติดตามกัน
รู้สึกว่าจะมีข่าวสองคนดัง
นะฮะก็คืออย่างคุณแอนนี่บลูค

ถ้าเอาจริงแล้วอะก่อนหน้านี้อันนี้บลุ๊ก อืม
ก็อย่างที่บอกจากที่มีคดีสิบกว่าคดี
ลูกเขาเก่งมาก พี่เชื่อไหมแบบว่าสัมภาษณ์ลูกเขาน่ะ เก่ง
ลูกเขานั่งเล่นแอนิเมชั่น เด็กอายุแต่เขาบอกโอเค น้องติคายุ
มดดำลูกฉันน่ะสมาธิสั้นแต่ฉันแบบว่า
ภาษาอังกฤษทุกคำ เคยเจอใช่ไหม อ่าฮะ และจิตดี จิตดี

ไม่ก้าวร้าวเป็นเด็กธรรมะ จิตเขาเรียกจิตเป็นธรรมะ
ปรากฏว่าแบบว่าโอเคล่ะหลังจากนี้เขาบอกว่า

วันหนึ่งอะมันจะเลี้ยงแม่มันเองอะไรอย่างเงี้ยแบบว่า

อย่างที่บอกว่ามรสุมชีวิตเขาเนี่ยเขาเจอมาตลอด
เขาอยู่อยู่ดีเงินเก็บเขามีไหม
ตอนที่ไปทำเด็กนั่งดริ้งเขาบอกเขามีเงินเก็บ

ปรากฏแม่กลายเป็นผู้ป่วยติดเตียง

แม่มาป่วยปุ๊บก็เลยต้องขายคอนโดทิ้ง
คอนโดทิ้งปุ๊บก็เลยจะต้องไปเช่าห้องอยู่
อยู่กับแม่ที่เป็นผู้ป่วยจากเงินก็หมด
ปรากฏคนนี้ก่อนหน้านี้นางก็ไม่มีแบบว่า
ไม่มีปัญญาที่จะส่งลูกเรียนหนังสือแล้ว
ปรากฏก็มีหลายคนคุณพีเคคุณธัญเลศ

วันนี้เด็กทีคายุก็ได้เรียนหนังสือต่อ
เด็กคนนี้คนไทยรู้จักกับเขาตั้งแต่อยู่ในท้อง

คือแต่เด็กตั้งใจเรียนนี่ต้องสนับสนุนนะ
แล้วเก่งมากตัดต่อเก่งมาก
ละครับพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่หลังเคารพทงชาติ